ที่จังหวัดเลยฮะสาวประเภทสองจะไปชิลกับเพื่อนซะหน่อย ค่ะ
เอาข้าวเอาปลาไปกินกันในสวนสาธารณะ ไม่ชิลแล้ว จะชิลได้ไงอะ เออ ทำไมอะ ดูด้วยค่ะ กลัวมากเลยถือมีดมาอยู่ดี
ถือมีดมา ไม่รู้ว่าน้องเขาเมายาหรือเป็นอะไรดูด้วยนะคะพี่เนี่ย หนูก็งงเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมน่ะ นี่ หนูงงมากเลยอยู่ดีน้องเขาถือมีดมาหาพวกหนูอะ
ป้ายทะเบียนรถคันนี้ค่ะ นี่ นี่ พวกหนูก็งงเหมือนกันเอา ไม่ชิวแล้วมิ้น จะชิวได้ยังไงคะมีดมาเป็นเล่มขนาดนั้นน่ะ ไปปักอยู่ต้นไม้ให้ดูเลยว่ามีมีด
ณีอะไรไหม ไม่มี
เข้ามานี่ฮะเห็นเขากินข้าวก็อยู่เดินปรีเข้ามาหาเลย สาวประเภทสองเขาถ่ายคลิปนี้ไว้ได้มากินข้าวกับเพื่อนมาล้อมวงกินข้าวกัน
กะว่าจะชิลสักหน่อยในสวนสาธารณกุฎป่องข้างวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยครับอำเภอเมืองเลย
ช่วงหัวค่ำของหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ไปเจอวัยรุ่นในคลิปถือมีดเข้ามาขู่จะมาไล่แทงครับ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่สวนสาธารณะจุดเกิดเหตุนะครับ
สาวประเภทสองเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
กำลังล้อมวงกินข้าวอยู่เลยพี่
ผู้ชายวัยรุ่นในคลิปเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกคนนึง
มาถึงก็ลงจากรถแล้วเดินมาหาแล้วถามว่า

จากนั้นผู้ชายคนดังกล่าวตอบกลับมา

เออพี่พูดแบบนี้ผมเสียใจนะ

แล้ววิ่งไล่จะแทงเพื่อนในกลุ่ม ล่าสุด
เพื่อนของวัยรุ่นชายที่มาด้วยกันเข้ามาห้าม

แล้วพูดบอกระวังตัวให้ดีนะ เห็นไหมน่ะ

ถ้าเพื่อนน้องเขาไม่ห้ามอะเพื่อนหนูน่ะโดนแทงน่าจะเมานะหนูคิดนะน่าจะเมานะน่าจะมีส่วนเมาด้วยค่ะ แล้วก็เอาถือมีดมามา
ปากที่ตรงไหนครับ ตรงนี้ค่ะ นี่ ยังมีรอยอยู่เลยค่ะนี่ ค่ะ ครับ คราวนี้เบื้อง
ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรไหมครับ

ใช่ค่ะ นี่ผู้เสียหายนะส่วนเจ้าของคลิปสาวประเภทสองบอกยังงงอยู่จนทุกวัน
นี้พี่ยังงงอยู่เลย รู้จักก็ไม่รู้จักถือมีดมาขู่กันเฉยเธอเรียกร้องให้ตำรวจนะครับมาตรวจตราดูแลความเรียบร้อยหน่อยเย็นเย็นน่ะเย็นเย็นตำรวจมาขี่มอเตอร์ไซค์โฉบ

เย็นอะก็ เธอบอกเขามาออกกำลังกายกัน อ่าเอาเสื่อเอาข้าวเอาปลามาปูเสื่อล้อมวงกินข้าวกันที่นี่นะ ค่ะ อ๋อเข้ามาเย็น
ก็โฉบมาดูสักเที่ยวสองเที่ยวนะครับคุณตำรวจฮะ อืม ลองมาเหมือนแบบว่าไม่ต้องใส่ชุดตำรวจมาดูไหม เออลองมานอก เครื่องแบบ เหมือนประหนึ่งว่าเออมาวิ่งออกกำลังกายดูซิว่าจะเจอไหม จะเจอเขาเข้ามาถามคำถามไหมพี่พูดแบบนี้ผมเสียใจนะเนี่ย เออผิดตรงไหนนะอะเรื่องนี้เตือนกันหน่อย เออ สายสืบ สายสืบ เออ ก็ไม่เห็นน่ะ ครับ